สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

วันนี้คุณน้ำแข็งก็เกริ่นให้เรียบร้อยเลย
เพราะว่าเรื่องที่จะสนทนาต่อไปนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ

การส่งสินค้าออกไปต่างประเทศตอนนี้
ถ้าเราไม่ทำกฎเกณฑ์กติกาที่เขากำหนดไว้ยุ่งครับ

สองส่งไปได้ก็น้อยลง
ส่งไปได้ก็เจอภาษีมากขึ้น
ตอนนี้ไม่ว่าทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปอียู
เขาออกกฎเกณฑ์นี้มาบีบบังคับกันทั้งนั้นแหละ
โดยเฉพาะประเทศในฝั่งประเทศแถวแถวบ้านเราเนี่ย เรื่องของสินค้าประมง
เรามีปัญหากันมานานเราก็ถูกสหภาพยุโรปจับจ้องมาตลอด ว่าเราปฏิบัติตาม
กฎเกณฑ์กติกาไหมทั้งเรื่องแรงงานทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ตอนหลังเราก็ดีขึ้นแต่เขาเฝ้าจับตาดูอยู่ ที่สำคัญคือ เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
เขาจะมาตรวจการบ้านอีกรอบหนึ่ง ว่าเราได้ทำอะไรไปถึงไหนสิ่งที่ยังค้างคาอยู่
ฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยต้องคุยกับคนที่ได้รับมอบหมายให้ไปดำเนินการเรื่องนี้
ในการบังคับใช้กฎหมาย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ในสายแล้วนะครับ

ครับ ตกลงขณะนี้ เราดำเนินการอะไรอยู่ยังไง
และตรงไหนที่มีปัญหามากที่สุดครับ
ครับวันนี้สำหรับประเทศไทยนะครับต้องกลับเรียนให้อาจารย์ว่า ครับ
วันนี้เราประเทศไทยเราเนี่ยได้ร่วมกันฝ่าฟัน
จนกระทั่งในเรื่องของความร่วมมือในการป้องกัน
แล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ
วันนี้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้ยกระดับประเทศไทยเราไป tier สองแล้วนะครับ ซึ่ง tier สองแล้ว

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นการเป็นภาคประมงนะครับ
ภาคประมงเนี่ยเป็นของสหภาพยุโรปนะครับ
ถ้าค้ามนุษย์เนี่ยเป็นของอเมริกานะครับ
ถ้าค้ามนุษย์เป็นของเป็นของอเมริกานะครับ
ทีนี้ถ้าภาคประมงเนี่ยเป็นของสหภาพยุโรปนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประมงเนี่ยนะครับ
วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน
ในรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ได้ ทำจนกระทั่งดำเนินการ
ในเรื่องของการปราบปรามการทำประมงที่ผิดกฎหมาย
ขาดการรายงานและไร้การควบคุมนะครับ
วันนี้เราก็ต่อสู้มาจนกระทั่งสภาพยุโรปเนี่ย
ปรับสถานะเราจากทงเหลืองไปเป็นทงเขียวแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดำเนินการต่อไปคือการรักษาระดับ ทรงเขียว
ไม่ให้กลับไปเป็นทงเหลืองนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้จากการดำเนินการของประเทศไทย
ในห่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ
สภาพยุโรปเนี่ยก็จะมาตรวจการบ้าน
ที่ท่านอาจารย์บอกนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เพื่อจะประเมินประเทศไทยว่าที่ ยกระดับให้จากธงเหลืองไปเป็นธงเขียวเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยมีการมาตรการต่าง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบังคับใช้แรงงานบนเรือนะครับ
หรือว่าการนำคนไปค้ามนุษย์ในเรือ
หรือว่าเป็นการประมงที่ ใช้ อวนหรือใช้เครื่องมือขีดขนาดนะครับ
หรือเป็นการ ทำประมงโดยที่เรือที่ไม่มีการจดทะเบียนหรือขออนุญาตนะครับ
หรือว่าเป็นการจับจับสัตว์น้ำต่างในเขตห้ามจับ
หรือว่าเป็นเป็นเรือที่ออกทะเลนะครับโดยที่ไม่ติดสัญญาณ วี เอ็ม เอส นะครับวันนี้ก็ต้องกลับ
อาจารย์ว่าในห่วงสองปีที่ผ่านมานะครับนะจากการที่ท่านผบตร.
ตรวจสอบอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ
เราตรวจสอบเพราะว่าในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
จากการทำประมงเนี่ยอยู่สองร้อยกว่าลาย

ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวหรือคนไทยด้วยกัน
เป็นเป็นทั้งต่างด้าวและคนไทย

ปีเนี่ยสองร้อยประมาณสองร้อยสาม
สิบกว่ารายเท่ากับว่าปีนึงมีคนตายไปเป็นร้อยรายนะครับ
ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรเพราะ ถูกทรมานหรือว่าทำงาน หนักเกินไปหรือยังไงครับฮะ ถูกครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมก็ทำงานบ้านนะครับ
ก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาจำแนกเลยนะฮะว่าครับ
ตายเพราะอะไรแล้วบางคนที่จำหน่ายว่าตายตอนนี้ก็พบว่ามีชีวิตอยู่
นะครับนะก็ในส่วนนี้ก็จะมีหลายประเภทเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเอ่อ
คือเช่นกรณีที่ทนไม่ไหวนะครับทนการ ทนตัวสายเรือบังคับไม่ไหว
มีนอนแค่วันละสองชั่วโมงสายเรือให้ทำงานนอนแค่วันละสองชั่วโมง
สองชั่วโมงทุกวัน สายเรือบังคับให้ทำงานทำไม่ไหว
ก็เลยกระโดดน้ำหนีแล้วก็ตายในทะเลบ้าง
บางคนที่รอดมาก็ไปติดเกาะอยู่มาเลเซีย
ไปติดเกาะอินโดนีเซียก็ถูกอินโดนีเซียจับ
ในส่วนตรงนี้ทั้งหมดสองร้อยกว่าคน
ผมต้องจำแนกมาเพื่อจะรายงานอียูให้ได้
นะครับในเดือนตุลาคมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งส่วนที่ อี ยู เขาต้องการทราบ
นะครับ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ย ท่านดำเนินการกับเจ้าของเรือเท่าแก่ผู้ประกอบการใต้กงเรือเนี่ยเจอยังไงถ้าถ้าไปเจอสภาพอย่างนี้
ถ้าถ้าตายนะครับวันนี้เราผมไล่จนกระทั่งพบกลุ่มเรือนะครับว่ามีเรืออยู่อยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะ
ที่ ไตเรือคนเดียวกันเนี่ยนะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไตเรือเนี่ย ใครก็ตามขึ้นเรือลำนี้ ตายทุกคน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวันนี้เราเราพบทั้งทั้งที่เสียชีวิตแล้วก็พบทั้งที่ที่รอดชีวิตส่วนที่รอดชีวิตเนี่ย
ผมก็ไล่ดำเนินคดีกับเจ้าของเรือไตเรือไปแล้วนะครับ ส่วนเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวกำลังไล่ดำเนินคดีอยู่
นะเพราะฉะนั้นในจำนวนนี้เนี่ยต้องแยกมาให้เห็นชัดเจนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ก็คือเรื่องน้ำมันเขียวนะฮะเรื่องน้ำมันเขียวนี่ก็เป็นเรื่องที่เอ่อคือน้ำมันเขียวเนี่ย
เป็นน้ำมันที่เขาให้สำหรับไว้ให้ชาวประมงเติม ราคาถูกหน่อย
ราคาถูกหน่อยใช่ครับนะฮะทีนี้ก็ปรากฏว่าก็เหมือนกันน้ำมันเขียวเนี่ย
จะเห็นนะครับว่าออกจากโรงกลั่นโรงกลั่นมาก็มาสู่เขาเรียกว่าแทงเกอร์
ก็คือเป็นจุดกลางทะเลที่จะให้เรือไปเติม นะฮะทีนี้
วันนี้ผมกำลังไล่กระทบยอดอยู่นะครับว่าน้ำมันเนี่ย
ออกจากโรงกลั่นมาแล้วมันหายไปไหน มัน อ่าครับ มัน อ่ามันวันนี้เราทราบ มาเป็นน้ำมัน เถื่อนอย่างที่ว่านี่แหละมาหา ผลประโยชน์ อ่าฮะ
ปลาในทะเล อย่างนี้เอ่อก็เป็นการทำประมงที่ผิดกฎหมาย นะฮะแล้วเอาปลาเนี่ย
ไปเข้าสู่ระบบนะครับอย่างนี้ก็เป็นการทำประมงที่มีกฎหมาย
เพราะว่าเหมือนกันนะครับ วันนี้เช่นเรามีการจับกลุ่มเรือที่สงขลาไว้ห้าลำนะครับ
เรือเหล่านี้เป็นเรือที่ติดที่ติดทงของ อินโดนีเซีย ความจริงแล้วเป็นสัญชาติมาเล
แต่ไปแอบติดทงของอินโดนีเซียแล้วไปไปทาสีที่ข้างเรือ ปลอมแปลงชื่อเรือว่าเป็นเรือของอินโดนีเซีย
ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่า เอ่อเรามีสัญญากับมาเลเซียอยู่ว่าเรือมาเลเซียทุกลำจะไม่เข้ามาในประเทศไทย นะครับ วันนี้เราก็จับกุมไปแล้วนะครับ ครับ
ไม่ว่าเป็นเจ้าของเรือหลายๆลำและมีอิทธิพลหน่อยเนี่ย ตำรวจรวบหน้าปะจมูกไม่กล้าไปยุ่งกับเขาหรือไม่ก็ไปมีผลประโยชน์ร่วมกับเขา
ท่านผู้ช่วยดำเนินการยังไงกับคนพวกนี้

เราทำงานร่วมกันโดยใกล้ชิดนะครับนะแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ย ในเรือห้าลำเนี่ยนะครับที่หลบหนีไปนะครับแล้วเรามี การจับกุมเนี่ยนะฮะก็กำลังจะทางประเทศไทยเนี่ยกำลังจะประกาศให้เป็นเรือ ไอ ยู ยู นะครับนะซึ่งเป็นเรือของมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นทันทีที่เราประกาศขึ้นทะเบียนเป็นเรือ ไอ ยู ยู เฮะ ฮะ รือเหล่านี้ไม่สามารถประกอบการประมงได้อีกเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการบังคับใช้กฎหมาย ตามกฎหมาย ไอ ยู ยู นะครับอืมเอาละครับ ครับเอาละให้